ข่าวที่คนรักสุนัขไม่ถูกใจข่าวนี้เป็นอย่างยิ่ง
ใครเห็นก็สะเทือนใจค่ะที่มีรถกระบะขับไปบนถนนนะฮะ
แล้วก็มีลูกหมาน้อยตกมาทีละตัว

คุณตาอายุแปดสิบแปดที่อยู่บนรถคันนี้
แล้วก็เป็นคนโยนหมาลงมาท่านมามอบตัวแล้วนะครับ
เมื่อช่วงเช้าวันนี้ครับนายบุญทันศรีแก้วอายุ

พานายศรีสาไทยสงฆ์อายุ
คนนี้เป็นคนโยนสุนัขลงมานะครับ
มามอบตัวที่สพกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ในศรียอมรับสารภาพเลยบอกว่าวันเกิดเหตุไปหาญาติที่บังเลนมา
แล้วดื่มเหล้ามาเมาเมาขาดสติ
แต่ก่อนจะเมาขาดสติขอหมาเข้ามาด้วยจากบ้านญาติ
จะเอาไปเลี้ยงบอกสองตัวเดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยง
พออยู่บนรถครับคุณผู้ชมคุณพระราพรฮะ
คือหมามันทั้งฉี่ทั้งเอือนะใส่คุณตา
แล้วก็หมามันกัดด้วยนะฮะคุณตาบอกแบบนั้น
ก็เลยโยนลูกหมาลงรถนะครับ
คุณราบอกไม่รู้ตัวเลยแล้วไม่รู้ว่าหมาตายด้วย

คุณตาอยากจะขอโทษสังคมจริง

เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุนะคือไม่ได้ไปกับพ่อนะ
แต่พอทราบข่าวนะก็บอกให้น้องสาว

เพราะว่าไม่อยากให้พ่อติดคุกพ่อแก่แล้ว
น้องบอกว่าให้พาพ่อมาที่นี่เลยเพราะมันออกข่าวแล้วไงครับ ผมผมก็เข้าไปดูในคลิปอ่าก็ใช่ครับ อันนี้มันมันเหมือนสะเทือนใจคนที่เขารักรัก ใช่ครับผมเข้าใจเลยพี่อันนั้นผมเข้าใจว่าบ้านผมก็เลี้ยงหมาเหมือนกันไงครับผมก็ไม่รู้พ่อ
นางวรรณทัศน์แสงดาราท่านนี้เป็นใคร
เปิดเผยบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นตัวแทนมาแจ้งความดำเนินคดี
และขอบคุณตำรวจที่ติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้
ส่วนผู้หญิงใจบุญที่รับน้องหมาเพศเมีย
ที่ถูกโยนลงจากรถแล้วมันไม่ตายเอาไปเลี้ยงเนี่ย
อยู่ที่ศรีประจันทร์สุพรรณบุรีครับ
ที่อำเภอศรี ประจันทร์แล้วก็ตั้งชื่อให้แล้วชื่อวันใหม่ อืม
นะฮะอาการทั่วไปของสุนัขเนี่ยมันดีขึ้น
แล้วก็ดื่มนมได้แล้วนะกินนมได้แล้ว
นายอุดมศักดิ์ประเสริฐพลกรังเจ้าของคลิป
เขามาดูผู้ต้องหาครับแล้วขอบคุณตำรวจที่
นิ่งนอนใจที่จะติดตามตัวคนทำความผิดมาดำเนินคดี
คือส่วนตัวเขาเขาบอกว่าโอ้แบบนี้เหรอ
เจตนาโยนถ้าเป็นอุบัติเหตุมันไม่ร่วงลงมาแบบนี้หรอกนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกภัยบูลแพร่ศรีนวล
ท่านผู้กำกับการสภ.กำแพงแสนระบุว่า
ขณะเกิดเหตุมีนายบุญทันศรีแก้วหลานของผู้ก่อเหตุเนี่ย
ให้การบอกมารับตาศรีที่บ้านปลักไม้ลายที่กำแพงแสน
คือมาดื่มเหล้าที่บางเลน
ก่อนกลับเนี่ยตาศรีบอกขอหมาไว้สองตัวนะ
แต่ระหว่างทางนะครับอย่างที่ผมเล่าไป
คือสุนัขนะมันก็ตัวเล็กอะมันหมาน้อยอะนะ
มันก็ทั้งทั้งฉี่ทั้งอึทั้งกัด
ด้วยความเมาตะศรีเหวี่ยงหมาออกมาเลย
ตั้งข้อหาในศรีทารุณกรรมสัตว์และจะส่งสารฝากขังวันนี้
ส่วนบุญทันเนี่ยบุญทันยังไม่ถูกดำเนินคดี

จากการสอบปากคำในบุญทันก็บอกว่าได้ห้ามตาศรีแล้วด้วย
แต่ตาศรีเนี่ยไม่ฟังตอนนั้นน่าจะเมาแหละฮะ